ร้องได้ให้ล้าน

ดับเบิลช็อตหอมเข้มเต็มช็อต

กู้ง่ายไว้ใจเรา
คิดหาคนช่วย

แผลใจลุกลาม

เมื่อได้พบคน

ปวดใจเช้าคำ

พร่ำก่อนเคย

มันเหมือนจะหายไปนะพี่ปู

ทัน หายใจลึกพี่ปู

มามือเปล่าพี่ปูมาแบบทุกข์ด้วย มาอย่างนี้นะนี่ได้เจอเพื่อนใหม่ตั้งกี่คน ได้มาพูดคุยเรื่องราวความ
ในใจกันและสิ่งที่อยากจะทำเยอะแยะมากมายเลยนะพี่ปูนะอันนี้ต่างหากที่มีค่า
จากเงินตราที่เราอยากจะได้นะพี่ปู อันนี้สำคัญ นะแต่ทั้งหมดทั้งมวลต้องฟังคำเฉลยจากคุณป๋าก่อน
เพื่อเป็นการยืนยันว่าอะไรจะเกิดขึ้นกับพี่ปูกันแน่
นะรับให้ได้แล้วไปต่อ

ก็มาถึงเพลงที่สี่นะครับเพลงนี้ มีมูลค่าหกหมื่นบาท
คุณปูร้องได้หรือว่าร้องผิดครับ
ร้องได้ร้องได้ร้องได้ร้องได้ร้องได้
และสำหรับเพลงที่สี่มูลค่า หกหมื่น บาท
คุณปูร้อง
ผิดครับ

นะคะพี่ปูแต่ว่าทีนี้จะเป็นในจุดที่เราคำหายไป
เรารู้แล้วว่าตรงนั้นน่ะแต่ว่าทั้งหมดกี่คำกันแน่
เรามาดูจุดที่คุณปูร้องผิดนะครับ
เพลงนี้คือเพลงเผลอใจรักจากคุณยอดรักสลักใจนะครับ เจ้าดอกฟ้างามเด่น ชาวดิน พอดรัก
เพียงลำพังต่างหวังเพียงวาจา พี่ปู อีกจุดหนึ่ง ถ้าคำไม่หายนะก็ผิดอยู่ดีคำหนึ่ง คำ
อันนี้คือเกมนะพี่ปูนะแต่ว่าสิ่งที่อยากจะบอกพี่ปูคืออะไรป่ะ
ใจพี่เท่มากนะ ที่สู้ อันนี้ต่างหากที่อยากได้
เราอยากได้ความสู้จากพี่ แล้ววันนี้เราได้
เราอยากได้พลังแห่งความหวังจากพี่

ไม่ใช่เราได้อย่างเดียวพี่เองก็ได้คุณแม่ก็ได้
เท่จริงนะที่เข้มแข็งและยืนหยัดและพร้อมจะสู้
วันนี้สู้กันในเกมกลับไปไปสู้กับชีวิตจริงที่เหลืออยู่
คึกคักไปมีชีวิตชีวา
เพื่อเป็นกำลังใจให้แม่ที่เขาสู้มาให้พี่โดยตลอด
สัญญานะพี่ปูเอานิ้วก้อยมา

ก็ ตั้งแต่วินาทีนี้เป็นต้นไป
จะสู้เพื่อแม่ ทำเพื่อแม่
และจะไม่คิดอะไรที่มันเป็นด้านลบ
โดยเฉพาะในเรื่องของความรู้สึกของแม่
จะไม่ทำจะไม่มีครับ สัญญาครับ

ค่ะ
แม่ครับเป็นไงบ้างครับวันนี้ลูกชายคุณปู

ชีวิตเขาไม่เคยคิดต้องมาเป็นอย่างนี้

กำลังใจสู้ให้เรามีชีวิตยืนยาวต่อไป
สุดท้ายยังมีกันและกันนะคะคุณแม่

ที่สะสมไว้นะคะวันนี้รับไปไม่น้อย
เลยค่ะเป็นทุนสู้ชีวิตค่ะรับไปค่ะสองหมื่นบาท
แม่ไม่เคยคิดหรอกว่าเขาจะเป็นภาระกับเรา
เป็นแม่ลูกกันก็ต้องดูแลกันไป
กว่าใครจะไปกันก่อนข้างนึง ผมก็คิด
กันว่าถ้าผมไม่อยู่แล้วแม่ก็จะอยู่
ยังไงเหมือนกัน ต่างคนต่างก็เป็น
ห่วงกันนะครับเวลาจะนอนบางครั้งก็นอนคุย

ส่วนใหญ่ผมจะแสดงออกด้วยการให้กำลังใจ
แม่เราอยู่กันสองคนเราต้องไปด้วยกัน

ก็ขอบคุณแม่

วันนี้การแข่งขันจบลงไปแล้ว
แต่ชีวิตผมกับแม่ยังไม่จบ
เราสองคนจะเดินต่อไปข้างหน้า

กับรายการที่ดีมากค่ะเกมต่อชีวิตค่ะ
ตอบสี่คำถามถ้าถูกหมดรับเลยค่ะหนึ่งล้านบาท

สู้ชีวิตของเราคุณปูนะครับ

เสาร์และอาทิตย์ สิบแปดนาฬิกายี่สิบนาทีเป็นต้นไป

สวัสดีครับ ค่ะ

ได้สองหมื่นโอเค ร้องได้ให้ล้าน ร้องได้ให้ล้าน

คนโตเนี่ยพอเข้าเรียนชั้นม สี่
เรียนได้สองเดือนเขาเกิดหายตัวไป
ฉันช็อกเลยนะเป็นข่าวดังด้วยค่ะ
ก็เอารูปถ่ายเขาเอาไปแจกให้คนเขาช่วยดู
ใครว่าอยู่ที่ไหนป้าไปหมดทุกที่

ใช้เวลาตามลูกสาวสามเดือน
อยู่เขาโทรมาบอกว่าแม่หนูท้องนะ
คนเป็นแม่เนอะดีใจมากกว่าเสียใจ

พอเขามาก็เห็นเขาท้องอยู่เจ็ดเดือน

ไฟไหม้ต้นมันแต่ว่าที่ดินยังอยู่

ยังสู้ได้แต่ลูกหาย
ถ้าเกิดเขาตายหรือโดนขาย

เพราะชีวิตนี้พี่ทำเพื่อลูก